เริ่มกันที่โปรแกรมการอุ่นเครื่องของทัพช้างศึกทีมชาติไทย
แต่ว่าณตอนนี้โปรแกรมการแข่งขันเลื่อนออกไปแล้ว
นะคะ เนื่องจากผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สิบเก้า ค่ะ
เนื่องจากว่ากังวลสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือว่าเชื้อไวรัสโคโรนา สิบเก้า ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ซึ่งหากตกลงวันแข่งขันใหม่ได้ก็จะมีการแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ทั้งนี้นะคะสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็กำลังหาทีมใหม่นะคะที่จะมาอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยแทนปานามา
ซึ่งก็คาดว่าจะเป็นทีมในเอเชียด้วยกันนะคะ หากว่าได้ข้อสรุปแล้วจะประกาศให้ทราบต่อไปค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เกมการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่มจีนนัดที่ หก
ทีมชาติไทยมีคิวจะเปิดบ้านที่ราชมังคลากีฬาสถานเจอกับอินโดนีเซียวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ยังไม่เลื่อนการแข่งขัน
ก็ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันด้วยค่ะ
ก็เป็นการหม่งเข้าไปแต่ว่าครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบเอ็ดค่ะชัยวัฒน์บุราณนะคะดีดบอลให้ปิยพลผานิกุล
ก็ล้มตัวยิงเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเชียงรายก็เลยตามตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะคะ
แล้วก็จบลงด้วยสกอร์นี้แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนค่ะ
สุดสัปดาห์นี้นะคะโปรแกรมไทยลีกนัดเปิดฤดูกาลอีกเจ็ดคู่ด้วยกันนะคะ
และสองทุ่มค่ะการท่าเรือเจอกับนครราชสีมา
ส่วนพรุ่งนี้นะคะมีแข่งขันสามคู่ด้วยกันค่ะ
แล้วก็เชียงรายเจอกับตราดส่วนหนึ่งทุ่มตรงนะคะชลบุรีเจอกับระยองค่ะ